อีกหนึ่งคดีที่เราก็ต้องติดตามกันต่อนะคะก็คือกรณีของพี่เสกโลโซที่กำลังต่อสู้คดีอันนี้หลายคดีหน่อยนะคุณผู้ชมก็ คือเรื่องของพรบอาวุธปืนต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่และข้อหาเสพยาเสพติดคือต้องลุ้นกันต่อในชั้นศาลแหละค่ะสำหรับคดีความต่างๆนะคะความคืบหน้าเรื่องนี้พี่การวิภากรภรค่ะ รยายืนหนึ่งเนี่ยก็เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนทีมทนายใหม่แล้วก็ขอขยายระยะเวลา
พี่การหวังว่าพี่เสกโลโซเนี่ยคงจะไม่ถูกจำคุก ส่วนเรื่องสุขภาพของพี่เสกค่ะสามีค่ะตอนนี้พี่การบอกเลยแข็งแรงขึ้นมากแล้วอาการไบโพล่าก็ทุเลาลงแล้วด้วยค่ะ อืมคดีแกก็ดำ
เขาก็ทำความดีเยอะนะข่าวไม่ค่อยลง
เออเขาทำความดีเยอะข่าวไม่ค่อยลงพี่การบอกอย่างนี้
การกลับมารวมตัวกันอีกครั้งของเสกรัฐและพี่ใหญ่
สมาชิกดั้งเดิมของวงล็อกในตำนานอย่างโลโซ
บอกเลยนะแฟนเข้ามาคอมเมนต์ดีอกดีใจกันเยอะใหญ่เลยค่ะ
แล้วก็อยากจะให้วงโลโซนี้กลับมาอีกครั้งนึง

พี่การวิพากรเล่าให้ฟังว่าพี่เสกเองก็ดีใจ
มีความสุขที่จะได้รวมวงกันอีกครั้ง
ส่วนผลงานเพลงใหม่ในชื่อโลโซต้องมีอีกแน่
แต่จะคัมแบ็คกลับมาเมื่อไหร่อย่างไรให้สมศักดิ์ศรีไปฟังกันดูจ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี ของโลโซ มากเพราะว่า เหนียวแน่นมาก
เขาต้องกลับมาอย่างสง่าผ่าเผยแล้วก็พังงาดอย่างไม่มีล้มอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นการออกมาอีกครั้งต้องมั่นใจและพร้อมที่สุด แน่นอนว่าการกลับมาของโลโซการ comeback เนี่ยจะต้องยิ่งใหญ่แล้วสมศักดิ์ศรีค่ะ รอกันเลยสำหรับแฟนๆโลโซ